ที่นครศรีธรรมราชครับชาวบ้านไปเห็นเอ๊ะอะไรอยู่ริมทางอะ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหมูหริงหมูดินฮะ อ่า
ถูกยิงตายอยู่ริมทาง ก็ไม่ได้เอะใจ ค่ะ อืม
ขี่รถผ่านไปแล้วมันแปลกย้อนกลับมาดูเป็นคนครับ
คนโดนยิงตายครับแล้วเป็นคนที่ชาวบ้านเขาบอกเลยว่า
ไม่มีใครคุ้นหน้าคุ้นตาเลยฮะจุดเกิดเหตุเนี่ย
บริเวณถนนตรงนี้นี่ตอนแรกผ้าขาวยังไม่ได้คลุมนะ
แล้วชาวบ้านเขาขี่ผ่านถนนเส้นนี้อย่างที่บอกว่า
หางตาเห็นแว๊บสีน้ำตาลน้ำตาลสงสัยเป็นหมูหริ่ง
มั้งโดนยิงมั้ง พอย้อนกลับมาดูโอ้โหช็อกเลย
คนใช่ไหมคะ เป็นคนครับแล้วเป็นผู้ชายด้วย
ไม่รู้ว่าเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรก็ยังไม่มีใครรู้ครับ
นี่คือถนนพิปูนทานพอในพื้นที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ร่างผู้ตายถูกยิงตายอยู่ริมถนนครับ
แจ้งตำรวจสภพิปูนมาตรวจสอบคนก็มุงดูกันตกใจกันไปหมดครับ
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณ สี่สิบ ไม่พบเอกสารยืนยันตัวตนใดๆ
เบื้องต้นตรวจสอบโดนยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาด
มีแผลโดนยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด ที่คอกระสุนฝังในหนึ่งนัด ที่แก้มอีกหนึ่งนัด
สภาพนอนหงายจมกองเลือดครับไม่สวมเสื้อนุ่งแต่กางเกงขาสั้นสีดำส้มๆหน่อย
รองเท้าผ้าใบสีขาวคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะทะเลาะกับคนก่อเหตุซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ยอย่างรุนแรงเลย
ก่อนที่คนร้ายอาจจะพาตัวมาอุ้มมาหรือเปล่า
แล้วมายิงทิ้งเอาศพทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็หลบหนีกันไป

ช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเนี่ย เที่ยงคืนเข้าสู่วันที่ สามสิบ ปั๊บ
นั่นแหละจุดที่ไปเจอศพนั่นแหละ แล้วได้ยินเสียงปืนดัง
สามครั้ง ปั้ง ปั้งปั้ง ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะตอนแรกอะ ป้า
ก็เข้าใจว่าเป็นเสียงจุดประทัดไล่หมูดินหรือหมูหริงหรือ
ปล่า จนกระทั่งหกโมงเช้ามีคนไปเจอศพ เลยเดินไปดู ป้าบอกคนนี้
คุ้นเลยฮะไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ใช่คนในชุมชนหมู่บ้าน
เนี่ย แล้วคือถูกยิงตายน่าจะหลายชั่วโมงแล้วแหละเพราะว่า
สังเกตเห็นคือเลือดเนี่ยแห้งกรัง นี่จุดที่คุณสุชาดาไปดูนะฮะ
ศพเนี่ยเคลื่อนออกไปแล้วแล้วก็วันนี้ที่ไปเนี่ยฝนตกด้วย
คาดว่าคนตายคงจะโดนอุ้มมายิงทิ้งเพราะถนนเส้นนี้ค่อน
ข้างเปลี่ยวกลางคืนนี่มืดมากแล้วไม่ค่อยมีบ้านคน ลองฟัง

คนแรกอะไปเห็นน่ะนะเพราะหัวมันมันอยู่ในพงหญ้าใช่ไหมมัน
ไม่มองเห็นแล้วมือก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วพุงมาสิมันนอน
ตะแคงอยู่แล้วพุงมันก็โผล่มามันบอกเอ้ยหมูดินแต่พอลง
ไปดูเอาหมูดินทำไมมันใส่รองเท้า เห็นไหมฮะเข้าใจว่าเป็นหมูดินนะ
ที่โดนยิงตายอะแต่พอไปดูว่าทำไมใส่รองเท้าอะโอ้นี่ตัว
ใหญ่กว่าหมูแล้วไม่ใช่แล้วนี่มันคนแล้ว ดูวงจรปิดหน่อยครับ
นี่คือหลักฐานเด็ดฮะ วงจรปิดใกล้กับจุดพบศพช่วงประมาณ
เที่ยงคืนครึ่งมีเสียงปืนดังประมาณสามนัดแต่ชาวบ้านยังไม่
ได้เอกใจเพราะเข้าใจว่าเป็นเสียงประทัดอย่างที่เมื่อกี้นี้
ป้าเพ็ญศรีบอกครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยจะเห็นกระบะต้อง
สงสัย ขับผ่านไปด้วยความเร็ว ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขายืนยันว่าช่วง
นั้นมีกระบะคันนี้คันเดียวเลยที่ขับผ่านไปเห็นไฟมาไหม
นี่ไปแล้วกระบะต้องสงสัย ขับผ่านไปในถนนเส้นที่กลาง
คืนก็ทั้งมืดทั้งเปลี่ยว แล้วมันเป็นช่วงเวลาใกล้ๆกันกับ
ที่ได้ยินเสียงปืนสามนัด เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคันนี้จะเกี่ยว
ข้องหรือไม่อย่างไร นี่คือภาพหลักฐานเด็ดนะฮะ ตำรวจสภ.พิปูน
ครับบอกว่ารู้ตัวคนตายแล้วล่าสุดเช็คข้อมูลทราบชื่อคือนาย
สุภเริกหรือว่าในท็อปอายุสามสิบเอ็ดปี บ้านเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณยี่สิบกิโลเมตรแล้วมีข้อมูลบอกว่าคนตายน่าจะขี่รถออก
มาจากบ้านประมาณเที่ยงคืนกว่าของวันที่สามสิบมิถุนาจากนั้นคน
ก่อเหตุซึ่งขับกระบะคงจะขับตีรถขึ้นมาประกบและคาดว่า
กระบะคันที่ก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน หลังจากนั้นกระบะก็
นำตัวผู้ตายขึ้นรถแล้วก็ขับมาถึงจุดเกิดเหตุก่อนจะถีบ
ผู้ตายลงไปจากรถแล้วใช้ปืนยิงแล้วขับหลบหนีไปโดยเอา
มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไปด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าผู้ตายขี่
มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเที่ยงคืนกว่าแต่จุดที่เกิดเหตุนั้นตอน
ไปตรวจสอบเจอแต่ร่างคนไม่เจอมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดราชบำรุงครับ สถานที่ตั้ง
ศพแล้วไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องผู้ตายชื่อว่าคุณสุดาวดี
บอกว่าช่วงสองทุ่มน้องชายมาหาที่บ้าน ก่อนจะพูดคุยกันสั้น
ไม่กี่คำดูท่าทีน้องแปลกเหมือนระแวงกลัวว่าคล้ายจะมี
ใครมาทำร้ายหรือเปล่าก็เลยบอกว่าเออรีบกลับบ้านเถอะไปมันมืด
ค่ำดึกดื่นแล้วแล้วสุดท้าย เธอก็เสียใจนะการที่บอกให้น้อง
กลับบ้านวันนั้นคืนนั้นเนี่ยก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วน้อง
จะมาโดนยิงอะ เลยคิดว่าน่าจะมีคนโทรเรียกให้ออกมาหรือ
เปล่าเพราะจากสองทุ่มที่มาคุยกับบ้านญาติเนี่ยพอกลับไปแล้ว
เที่ยงคืนกว่าดึกดื่นขนาดนั้นยังออกมาอีกทำไมอะลองฟังครับ
มีคนคิดร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นใครหรือ
ว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยเป็นเป็นช่วงเวลาสั้นที่คุยอะนะค่ะ แล้วเขาบอกไหมว่าเขาจะไปที่ไหนยังไง มันเป็นช่วงประมาณสอง
ทุ่มกว่าเนี่ยพี่ก็คิดว่าเขาก็มาซื้อของซื้อของธรรมดาแล้ว

ในขณะที่แม่ผู้ตายครับ คุณแม่สุชาดาบอกว่าตอนแรกเข้าใจ
ว่าลูกเข้านอนแล้วจนกระทั่งได้ยินเสียงลูกคุยกับลูกสะพ้าย
ช่วงประมาณห้าทุ่มบอกว่ามึงไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวกูไปเอง
แล้วก็ได้ยินเสียงเบิ้ลรถ ขี่ออกไปข้างนอก มีเสียงสตาร์ทรถ
บิดมอเตอร์ไซค์ ขี่ออกไป ก็ไม่รู้ว่า ลูกชายเนี่ย ยังไม่กลับ
นะแม่บอก เพราะคงจะตื่นสายตอนแรกแม่ก็เออยังไม่มาแล้วหรือ
ยังไงหรือตื่นสายหรือเปล่าแล้วลูกสะพ้ายก็ไม่ได้เล่าอะไรให้
ฟังจนมารู้ตกเย็นแล้วนะครับกว่าจะรู้ว่าลูกชายตัวเองออก
ไปแล้วไปโดนยิงตาย แม่บอกเห็นภาพลูกในข่าวแล้วแม่แทบช็อก
ลมแทบจับ ลูกลูกแม่ไปโดนยิงได้ยังไงเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้
ติดใจนะไม่ได้โกรธด้วยไม่ได้น้อยใจด้วยว่าที่ลูกสะพ้าย
จะไม่บอกเพราะเข้าใจว่าเขาก็คงเป็นห่วงความรู้สึกของแม่
แหละกลัวว่าแม่จะรับไม่ได้หรือเปล่าแล้วปกติลูกชายจะขี่รถ
เข้าเข้าออกออกแบบนี้เป็นประจำแต่ที่แม่คาใจและติดใจมาก
ที่สุดก็คือไอ้คนร้ายคนร้ายที่มาอุ้มลูกแม่ออกไปยิงทิ้ง
ทำเหมือนลูกแม่ไม่ใช่คนแม่ก็คิดว่าลูกแม่โดนอุ้มไปนะ
แล้วไปโดนยิงอย่างโหดเยี่ยม ลองฟังคุณแม่ครับ ค่ะ
ถ้าว่าลูกชายแม่ไปทำอะไรผิด ก็คือจับไปส่งเจ้าหน้าที่เขา
ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการเองตามกฎหมายของบ้านเมืองแม้จะไม่เชื่อใจนิดเดียวเลยแต่เขามา
ทำแบบนี้ เหมือนลูกเราแบบเออ อืมเราเอาไปทิ้งอยู่ตรงนั้นจงใจใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเขา จับตัวได้หรืออะไรก็แล้วแต่เขามีข้ออ้าง
แม่สายหน้าเพื่อตอบคำถามที่นักข่าวถามว่าถ้าสมมุติว่าจับคนร้ายได้แล้ว
เขาบอกเหตุผลให้แม่ได้รู้ว่าทำไมเขาทำกับลูกแม่แบบ
นี้แล้วเขามาขอโทษมาขออโหสิกรรม
แม่จะให้อภัยเขาไหม อโหสิกรรมให้ไหมอืม

และตลอดการให้สัมภาษณ์พูดคุยคือแม่ก็ร้องไห้เพราะเสียใจมาก

ตำรวจสภพิปูนครับอยู่ระหว่างการไล่เช็คกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเส้นทางถนนสายนี้เพื่อติดตามกระบะต้องสงสัย

คันที่กำลังจะขับผ่านมาเดี๋ยวจะมีไฟสัญญาณสว่างวาบ
ผ่านไปในช่วงเวลาที่ใกล้กันกับจุดที่เจอศพ
และใกล้กันกับจังหวะที่ได้ยินเสียงปืนดังปั้งสามนัด
คันนี้ครับต้องไปตามหามาแล้วก็เรียกสอบพยานแวดล้อม
อยู่ใกล้กับจุดที่เจอศพเพื่อหาบ่อแสคนร้าย
เบื้องต้นตำรวจตั้งเอาไว้สองปม

เพราะผู้ตายเคยมีประวัติขโมยรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมาก่อน
กับสองขัดแย้งเรื่องของยาเสพติดหรือไม่
เหล่านี้เป็นปมสงสัยที่ตั้งเอาไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ